คุณผู้ชมฮะคลิปนี้ใครเห็นก็ด่านะฮะ
บอกว่าโอ้โหกลับรถกันได้แบบอาเฮียมากเลย
เอานี่ลงในเพจเฮียขับรถเหรอคะไม่ใช่นะจริงๆอะ ไม่ใช่นะฮะแต่ใครเห็นใครก็ด่านะฮะ

เพราะคันติดกล้องเขาขับเลนขวาอยู่ดีๆแล้วก็เลนกลางก็มีรถคันหนึ่งบังอยู่ใช่ไหมครับ

รถจากเลนซ้ายสุดนู่นนะฮะอยู่ๆโผล่พรวดออกมา
แล้วก็จะตีสามเลนเพื่อจะกลับรถทันที

อันนี้เราดูกันยาวไปเลยใช่ไหม ไปตรงใกล้ๆแยกเลยใช่ไหมนี่นะฮะใกล้ๆที่กลับรถเลย
นะฮะ เออนะฮะแล้วก็เกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนั้นนะครับนี่ฮะโอ้โห ค่ะ
ได้ใบขับขี่มาได้อย่างไรนะครับ
ในคลิปเห็นภาพชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วก็ผู้หญิงในรถเป็นคนขับนะคุณนะ
หันไปพูดกับคนในรถบอกโอเคไหมโอเคใช่ไหมทุกคน
แล้วก็มีเสียงเด็กร้องด้วยความตกอกตกใจนะ
ผู้หญิงก็ยังหันไปปลอบเด็กด้วยนะครับ
ชาวเน็ตคอมเมนต์เดือดเลยบอกเฮียขับรถของแท้เลย
บางคนบอกโอ้เราตั้งเพจใหม่ไหมเป็นเพจเฮียกลับรถ
เป็นกลับรถ เออเอาเรื่องเฉพาะกลับรถอันตรายออกมาไว้แบบนี้เลยนะครับ
บางคนบอกโอ้ซื้อใบขับขี่มาแน่
บางคนบอกว่าสอดอเนี่ยโอ้โหมักง่ายหรือว่าคิดจะกลับเนี่ย
ทำไมไม่ไปนู่นยูเทิร์นข้างหน้าก็มี
อย่าใจร้อนยูเทิร์นแบบนี้อันตรายต่อตัวเอง
อันตรายต่อเพื่อนร่วมทางนะครับ